ในการเล่นเกมแรกเนี่ยนะครับเขาจะ อุ่นเครื่องนะครับกับทางซาวดีอาระเบียในวันที่สามมกราคมนี้
เขาบอกว่าจะทดลองนะครับระบบแผนการเล่นใหม่นะฮะซึ่งจะใช้ในเกมแรกเจอกับบาเรนเนี่ย
ขอมาลองใช้กับซาอุซิว่าเป็นยังไงใช่ไหมคุณชนะ แปดถึงยี่สิบหกมกราคมนี้เนี่ยนะ ครับ
ของทริปเอเชียไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้าย
แต่ถ้าเกิดว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบไปด้วยเนี่ยนะครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มในช่วงของรอบแบ่งกลุ่มนะคุณวรปัตรนะ ครับ
แต่ว่าในการที่จะไปแข่งขันรายการนี้เนี่ย

อย่างที่คุณวรปัตรบอกไปก็คือจะเจอกับซาวดีอาราเบีย
เรื่องของระบบเรื่องของแท็กติกที่คาดว่าจะใช้ทดสอบก่อนในการเจอกับซาอุดีอาระเบียเนี่ย
ก็มีหลายระบบที่น่าสนใจนะคุณวรปัตร

สี่ สอง สาม หนึ่ง เขาบอกว่าก็ต้องดูว่ามันเหมาะผู้เล่นที่เตรียมมาหรือเปล่า ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะอาจจะมีการปรับในวันนั้นเลย
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรับด้วยก่อนจะส่งต่อไปที่เกมลุกนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าระบบทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย สามสี่ ระบบเนี่ย
จะได้ใช้ในเกมอุ่นเครื่องกับซาอุทั้งหมดเลย อะแล้วก็ในวันนี้นะครับ
นักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนที่ตัดตัวเอาไว้ของรุ่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ย
ก็เดินทางมารายงานตัวกันแล้วนะครับหลังจากที่อากิรานิชิโนเนี่ย
ปล่อยตัวกลับไปฉลองปีใหม่กัน อะตอนนี้ก็เดินทางกลับมา อืม
รายงานตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมกันด้วย
สำหรับศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่แปดถึงยี่สิบหก
มกราคมนี้นะครับก็จะอย่างที่บอกครับคัดเอาสามทีมไปแข่งขันโอลิมปิกสองพันยี่สิบนะครับ
รอบแรกครับไทยอยู่ในกลุ่ม เอ นะครับก็มีบาเรนออสเตรเลียและอีรักษ์ครับ
วันแรกก็แข่งวันที่ แปด มกราคม จากนั้นนัดที่ สอง ของไทยคือ สิบเอ็ด มกราคม
และปิดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเจอกับอีรักษ์วันที่สิบสี่มกราคมนะครับ